ฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจเขานำกำลังเข้าไปบุกตรวจค้นร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง
ที่อยู่ใจกลางเมืองอุดรธานีค่ะ
หลังได้รับการร้องเรียนมาว่าร้านแห่งนี้เนี่ยมีการใช้หญิงสาวอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
มาให้บริการแล้วก็มีการค้าประเวณีด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่บุกไปตรวจค้นค่ะพบว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นภรรยาของดาบตำรวจนายหนึ่ง
สังกัด สพเมืองอุดรธานีด้วย
ซึ่งเขามีการหักเปอร์เซ็นต์จากการค้าประเวณีของหญิงสาวครั้งละสามร้อยบาทด้วยนะคะ
กลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะนายปราโมทธัญพืชรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
ก็นำชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองพร้อมด้วยตำรวจสภ.เมืองอุดรธานี
เจ้าหน้าที่กองคดีการค้ามนุษย์กรมสอบสวนคดีพิเศษ
บุกเข้าไปค้นภายในร้านต่อใหญ่คาราโอเกะ
ซึ่งก็ตั้งอยู่ภายในซอยประชาราษฎร์ชุมชนหนองบัวหนึ่งเขตเทศบาลนครอุดรธานี
หลังได้รับการร้องเรียนจากมูลนิธิรณสิทธิ์ค่ะว่ามีการนำหญิงสาวชาวไทย
อายุต่ำกว่าสิบแปดปีเนี่ยมาให้บริการกับลูกค้าแล้วก็ลักลอบค้าประเวณีนอกร้าน
เจ้าหน้าที่จึงส่งสายลับไปล่อซื้อบริการหญิงสาวอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ
จากการตรวจสอบพบนางละอองทิพยาโสภาซึ่งเป็นภรรยาของดาบตำรวจนายหนึ่ง
สังกัดสภ.เมืองอุดรธานีแสดงตัวเป็นเจ้าของร้านค่ะ
โดยมีหญิงสาวจำนวนสิบคนเนี่ยคอยให้บริการลูกค้าอยู่ภายในร้านด้วย
ซึ่งก็พบว่าในจำนวนนี้มีพนักงานอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจำนวน สี่ คน
คือแยกเป็นหญิงสาวอายุ สิบหก ปี หนึ่ง คน แล้วก็หญิงสาวอายุ สิบเจ็ด ปีอีก สาม คนค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวทั้งหมดเนี่ยไปสอบสวนเพิ่มเติมร่วมกับทีมสหวิชาชีพ
โดยพนักงานสาวร้านคาราโอเกะทั้งสิบคนก็รับสารภาพว่าทำงานอยู่ในร้านคาราโอเกะ
มีการลักลอบขายบริการทางเพศในราคาครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาท
โดยนางละอองทิพย์เจ้าของร้านจะหักค่าตัวเอาไว้ครั้งละสามร้อยบาทนะคะ
ซึ่งกองคดีการค้ามนุษย์กรมสอบสวนคดีพิเศษที่ร่วมตรวจค้นในครั้งนี้
เพื่อขออนุมัติเป็นคดีพิเศษ
เนื่องจากว่ามีตำรวจในพื้นที่เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในฐานะสามีเจ้าของร้าน
แล้วก็เข้าข่ายกรณีเจ้าหน้าที่รัฐไปเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ด้วย
โดยทีมสหวิชาชีพก็ได้คัดแยกหญิงสาวนะคะแล้วก็นำส่งบ้านพักเด็กและสตรีอุดรธานี
เพื่อให้ความคุ้มครองและก็ฟื้นฟูเยียวยาพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหานางละอองทิพย์
เจ้าของร้านคาราโอเกะข้อหาค้าประเวณีเด็กอายุเกินสิบห้าปี
แต่ไม่เกินสิบแปดปีค้ามนุษย์เป็นธุระจัดหาหญิงมาเพื่อค้าประเวณี
แล้วก็จัดตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ พร้อมกับเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
ให้มีคำสั่งปิดร้านคาราโอเกะเป็นเวลา ห้า ปี ตามคำสั่งของหัวหน้าคสช.ด้วย
ทีนี้ต่อมาค่ะคุณผู้ชมค่ะพลตำรวจตีวรณัฐผันผ่อน
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีก็ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมด้วย
บอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยไปพบว่าดาบตำรวจคนนี้
ได้เลิกกับนางสาวละอองทิพย์ไปนานแล้วอ่าเลิกกันไปแล้ว
แต่ว่ายังคงไปมาหาสู่กันเพราะว่ามีลูกด้วยกันนะคะ
เบื้องต้นก็มีคำสั่งค่ะให้พันตำรวจเอกสรายุทธ
ฉ่ำผิวผู้กำกับการสภ.เมืองอุดรธานี
พร้อมด้วยพันตำรวจโทพัฒนวงศ์จันพล รองผู้กำกับปราบปรามสภ.เมืองอุดรธานี
พันตำรวจโทอัครบุตรอัครสุขบุตร รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานี
แล้วก็ดาบตำรวจที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
ไปปฏิบัติราชการประจำศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
พร้อมทั้งมีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้ต่อไปค่ะ